เชียงใหม่เชียงรายลำพูน

ปีนี้ลำไยลูกเบลอเลยคุณผู้ชมฮะแต่กำลังกำลังจะปล่อยให้เน่าให้เสียไป
เพราะทางสวนตัดสินใจไม่เก็บ ไม่เก็บ
ราคาของวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม ลำไยร่วงเกรด เอ เอ
อยู่ที่กิโลกรัมละสิบเอ็ดบาทลำไยเกรดเอเหลือกิโลกรัมละสี่บาท
แล้วเมื่อกี้ที่น้องช่างภาพบอกเกรดบีกิโลกรัมละสองบาท
อืม สองบาทฮะ ชาวสวนลำไยเล่าบอกว่าโอ้โห
ทำสวยลำไยมากว่ายี่สิบปีรุ่นตารุ่นยาย
ต้นลำไยทั้งหมดมีเฉลี่ยเนี่ยนะ อายุประมาณสักสี่สิบปีได้นะครับ
ปีที่ผ่านมาแม้ว่าปลายฤดูนะลำไยจะพอแม่ตกต่ำอยู่บ้าง
พอกับปีนี้แต่ว่าต้นทุนในการผลิตมันไม่สูงเท่าปีนี้ไง
ปีที่แล้วพอจะได้ตังค์บ้างแต่มาปีนี้เนี่ย
แม้ว่าผลลำไยลูกจะใหญ่แต่ราคาตกต่ำมากตั้งแต่ต้นฤดู
คำนวณแล้วค่าแรงบวกราคาลำไย
แล้วก็ต้องใช้คนงานขึ้นลำไยอีกสองคน ไม่คุ้มอะดิ
ค่าแรงคนละห้าร้อยบาทไม่คุ้มหรอกดอมนะฮะ
แล้วคนงานคัดลำไยอีกสามคนคนละสามร้อยไม่คุ้มแล้ว
ปุ๋ยก่ะปุ๋ยก็ราคาขึ้นจากปีที่ผ่านมา สองสาม เท่าตัวจำใจปล่อยให้เน่าเลย
เน่าคาต้นไปเลยนะครับเรียกร้องให้ภาครัฐเข้ามาดูแลแก้ปัญหาราคาตกต่ำ
รวมถึงเปิดตลาดใหม่นู่นเอาไปขายยุโรปได้ไหมชาวสวนบอก
เอาไปขายยุโรปหน่อยได้ไหมตะวันออกกลางหน่อยได้ไหม
ปัจจุบันขายแต่จีนเป็นหลักนะฮะกระทรวงพาณิชย์ได้ยินป่ะครับ
นะครับกระทรวงพาณิชย์ได้ยินนะฮะ ชาวสวนเขาเสนอลองไปคุยให้เขาหน่อยสิครับ
ขณะที่พ่อค้าเหมาซื้อต้นลำไยอย่างนายคำแสนแสนศรี
บอกว่าตั้งแต่ฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตลำไยช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมามีชาวสวนลำไยติดต่อขายต้นลำไยขายทำไมอะเอาไปเลยครับเอาไปตัดเป็นท่อนทำฟืนเลย แล้วส่งไอ้เนี่ยไอ้เตาอบลำไยหลายแห่งที่ผ่านมา อืม
ต้นลำไยเป็นฟืนส่งให้โรงงานไปแล้วกว่าสามร้อยตันหากคิดเป็นรายวันอยู่ที่ประมาณสิบสองตันต่อวันครับ
ค่ะ โค่นหมดแล้วครับสวนลำไยฮะ ไปต่อไม่ไหวครับ ค่ะ